เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เราต้องบอกว่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของแชร์ลูกโซ่
คือตามเท่าไหร่มันก็ไม่หมดนะคะล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
และช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
จะนำผู้เสียหายเข้าร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย
ติดตามรายละเอียดพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
ค่ะ ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เทคโนโลยียิ่งก้าวหน้ามากเท่าไหร่
คนก็เอาเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงกันมากขึ้น
เดี๋ยวนี้เขาซื้อข้าวซื้อของกันผ่านออนไลน์กันเยอะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ของที่ส่งมาเนี่ยไม่เหมือนกับในรูป
แล้วบางทีก็เจอเยอะเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ
เหมือนกับหลอกลวงประชาชน
แล้วก็ยังกระเดียดไปในทางที่ว่า
เป็นปัญหาเรื่องของแชร์ลูกโซ่ตามเข้ามาด้วย
ที่คุณมิ้นบอกก็คือวันนี้จะมีเรื่องสำคัญ
ที่ห้องประชุมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธชั้นสาม
ที่สารกลางจังหวัดนครราชศรีมา
คุณสามารถเจนชัยจิตวนิษฐ์ประธานสมาพันธ์แชร์ลูกโซ่เนี่ย
จะเชิญผู้เสียหายประมาณสองร้อยคน
แล้วให้นำสินค้าที่ซื้อแล้วไม่ได้คุณภาพเนี่ย
มาให้ผู้ว่าราชการจังหวัดดู
มาให้อายการจังหวัดดู
เพื่อจะให้ดำเนินคดี
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งว่า
การที่ซื้อสินค้าผ่านออนไลน์แล้วไม่ได้คุณภาพ
แล้วยังบังคับให้ซื้อกันเยอะ
เพื่อให้นำเป็นขายต่อไปแชร์ลูกโซ่
วันนี้น่าติดตามว่าผู้ว่าจะว่ายังไง
อายการจะว่ายังไงตำรวจจะว่ายังไง
เพราะนี่จะเป็นคดีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง
จะลองคุยกับคุณสามารถเจนชัยจิตรวนิตดูครับ

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ

สภาพที่หลอกลวงกันที่จะไปไปฟ้องผู้ว่า
ไปฟ้องอายการไปพบตำรวจวันนี้คือคือยังไงเขาหลอกกันยังไง
คือประเด็นอย่างนี้ครับก็คือมีผู้เสียหายเนี่ยฮะที่ถูกหลอก
ในเรื่องของอาหารเสริมนะครับที่มีการชักชวนในโลกออนไลน์นะครับ
ร้องทุกข์มาที่เรานะครับร้องทุกข์มาที่สมาพันธ์ต่อต้าน
แชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเราก็ตรวจสอบข้อมูลครับ
เราก็ตรวจสอบครับว่าเนื่องจากสินค้าตัวนี้มีการผลิตที่
จังหวัดนครราชศรีมานะครับเราก็เลยนำข้อมูลเนี่ยมา
เป็นสินค้าอะไรครับเป็นสินค้าอะไร
คือเรียกว่าเขาเรียกว่านมผอมนะฮะ

เป็นนมเนี่ยครับมาชงแล้วกินแล้วจะผอมจะลดความอ้วน

ประเด็นในรูปแบบในการที่มาชักชวนให้คนซื้อสินค้าในจำนวนมากเช่นรหัส

ตัวแทนก็จะมีแบ่งเป็นเลเวลหลายเลเวล

ลักษณะขายตรงเหมือนแชร์ลูกโซ่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแต่ประเด็นอย่างนี้ครับบังคับให้ซื้อสินค้าซ้ำ

อาจารย์สุภาพเนี่ยซื้อสินค้าไว้เปิดตัวแทนไว้ที่ประมาณหนึ่งแสนบาท
ใช่ไหมครับก็ได้สินค้ามามูลค่าหนึ่งแสนบาท
ปรากฏอาจารย์สุภาพยังขายของไม่หมดเลย
เดือนหน้าอาจารย์สุภาพต้องฝากอีกหนึ่งแสนบาทนะฮะ
ไม่สั่งนี่เขาตัดรหัสตัวแทนออก
ซึ่งมันไม่ใช่ระบบการขายของโดยธรรมชาติ
ปกติถ้าเราขายของไม่หมดเราก็ไม่ต้องสั่งของถูกไหมครับ
ฉะนั้นแปลว่าอะไรครับตอนสุดท้ายทุกคนก็ต้องสต๊อกสินค้ากันเยอะๆเยอะ
พอสต๊อกสินค้าเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏครับ
พอเราไม่สมัครสมาชิกกับเขาต่อหรือไม่สั่งสินค้าเขาต่อ
บอกว่าสินค้าอยู่ของเราเป็นของปลอม
พออยู่ของเราเป็นของปลอมเราจะขายใครอะครับ ขายไม่ได้ เอาอย่างนี้
มันมีแรงจูงใจอะไรทีแรกที่ที่คนถึงยอมไป ไปเป็นสมาชิกแล้วซื้อสินค้าเขาเยอะๆขนาดนั้นเอา
เขาก็จะเอาเงินมาโชว์ไงฮะเวลารีวิวสินค้าเนี่ยก็จะเอาเงินเอาเงินเป็นล้านล้านเนี่ยฮะมาโชว์
อยู่ในเฟซบุ๊กไลค์นะฮะหรืออยู่ในยูทูปแล้วก็เอาเรื่องทองเรื่องอะไรพวกนี้
สร้างให้คนเห็นว่าขายสินค้านี้แล้วจะร่ำรวยจะมีรายได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ประเด็นอยู่อย่างนี้ครับที่เรามาเนี่ยวันนี้ที่มาที่โคราชเนี่ย
วันที่สองมีนาเนี่ยเราต้องการเอาสินค้าทั้งหมดเนี่ยให้กับทางเจ้าของแบรนด์เนี่ย
รับคืนทั้งหมด เนื่องจากครับ สินค้านี้ผลิตที่โรงงานที่จังหวัดโคราชเนี่ยเราไปตรวจสอบมันไม่มีโรงงาน ฉะนั้นแปลว่าคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคุณเนี่ยหลอกลวงพี่น้องประชาชน ฉะนั้นคุณจะต้องรับคือถ้าไม่คืนก็คือจะ
นอกจากนมที่อ้างว่ากินแล้วให้ผอมเนี่ยมีอะไรอีกสินค้าของเครือนี้ แล้วก็มีนม
ขาวครับ นมขาวหมายความว่ากินแล้วทำให้ขาวนมขาว

เสริมเนี่ยนะครับเหมือนเป็นผงผงเนี่ยที่เราแกะออกมาแล้วชง
กินไปแล้วจะทำให้ตัวขาวขึ้นจากคนดำก็จะเป็นคนขาว
แต่คนผิวไม่ดีก็ทำให้เป็นคนผิวดีอย่างนี้ครับ
เออ เออ คือคืออันนี้ละคนคนก็เชื่อเยอะใช่ไหมครับเท่าที่ดูเนี่ย
เยอะครับสมาชิกมีเป็นพันเป็นหมื่นคนครับแต่วันนี้ที่เดินทางมาประมาณสองร้อยคน
สินค้าที่เอามาวันนี้มูลค่าประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท
คือสินค้าที่คนที่ไปถูกหลอกเนี่ยเอามารวมกัน
ใช่ครับ แล้ววันนี้วันนี้คุณสามารถจะเอาไปให้ผู้ว่าดู
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็ได้เข้าร่วมประชุมที่ศูนย์ดำรงธรรมด้วยนะครับ
ท่านก็ได้รับฟังจากปัญหาของผู้เสียหายทั้งหมด
ท่านก็บอกเลยว่าท่านจะดำเนินการอย่างเร่งด่วน
แล้วท่านก็บอกว่ากระบวนการรูปแบบในการหลอกลวงแบบนี้
มันเข้ามาในยุค สี่จุดศูนย์ ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่
ฉะนั้นแต่ละจังหวัดเองจะต้องปกป้องพี่น้องประชาชนอยู่แล้วครับ
วันนี้วันนี้เชิญอายการมาด้วยเชิญตำรวจมาด้วย

เมื่อกี้ก็ได้คุยกับท่านแล้วท่านก็จะดำเนินการให้
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามีการปกปิดข้อได้จริง
ทำให้ประชาชนหลงเชื่อเนี่ยมันก็เข้าข่ายที่เป็นการช่อโกงอยู่แล้วนะครับ
แล้วซึ่งได้ไปด้วยทรัพย์สินของผู้เสียหายก็คือเงิน
ฉะนั้นตรงนี้เองแหละครับที่ยังไงเข้าข้อกฎหมายอยู่แล้วครับ
ครับตอนนี้ตอนนี้คนขายเนี่ยหยุดการขายหรือยังหรือยังขายอยู่
คือสินค้าตัวนี้คงไม่มีใครซื้อแล้วล่ะครับเพราะว่าเนื่องจากมีการออกข่าวไปแล้วนะครับ
สินค้าตัวนี้ก็คงไม่ไม่มีคนซื้อฉะนั้นพอไม่มีคนซื้อแล้วเนี่ย
ตัวแทนที่รับสินค้ามาที่สต๊อกอยู่เนี่ยใครจะรับผิดชอบเขา
ถูกไหมครับเงินที่เขาเอาเงินเอาเงินไปซื้อสินค้ามาหวังว่าจะขายได้
ปรากฏสินค้าไม่มีคุณภาพเป็นการหลอกลวงพี่น้องประชาชนเนี่ยใครรับผิดชอบเขาครับ
อืมอืมฉะนั้นวันนี้เป้าหมายคือเอาละสมมุติใครก็ตามแต่
ที่ไปอยู่ในเครือข่ายเขาไปซื้อสินค้ามาไว้เยอะแล้วขายไม่ออก

ส่งฟ้องเพื่อบังคับให้เขาคืนเงินให้ถูกไหมฮะ

แล้วได้ติดต่อกับ บริษัทหรือยังว่าเขาจะมีท่าทียังไง
คือก็ทางผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีการโทรไปหาเจ้าของบริษัทนะครับ
แต่วันนี้ก็เห็นบ่ายเบี่ยงในการที่จะเข้ามาร่วมประชุมนะครับ
ก็แปลว่าเขาไม่มีเจตนาในการที่จะหาทางออกในการช่วยเหลือผู้เสียหาย

ไก่เกลี่ยแก้ไขปัญหานี้เนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
แต่ว่าคงนานกว่าจะได้คืนคนที่เขาเดือดร้อนอยู่เนี่ยมันทำยังไงที่
คือประเด็นนี้เราก็จะต้องใช้รูปแบบอื่นในการที่จะเยียวยาผู้เสียหายนะครับ
ในเรื่องของความเดือดร้อนที่เขาไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ย
ก็เราจะมีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมในการที่จะดูและช่วยเหลือผู้เสียหายอยู่ครับ
ครับ มูลค่าเนี่ยหลายหลายคนที่ที่ที่ควักเงินไปซื้อคนหนึ่งเป็นแสนเนี่ย

มูลค่าของเงินที่ถูกหลอกไปประมาณเท่าไหร่
มูลค่าวันนี้ประมาณสิบเอ็ดล้านบาทครับที่มาครับ
โอ้โห เยอะนะ

บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษาด้วยครับแล้วก็บางคนก็เป็น แม่ลูกอ่อนนะครับที่อยากจะหารายได้ในการที่จะเลี้ยงชีพและยังชีพนะครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการรูปแบบนี้ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนครับ
ประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อเขาเนี่ยส่วนใหญ่อยู่แถวโคราช
ก็อยู่แถวโคราชใช่ครับแล้วก็มีอยู่ในจังหวัดตะเข็บโคราชเช่นขอนแก่นอย่างนี้ครับเป็นต้นครับ
อืมตอนที่เขาเริ่มหลอกลวงกันใหม่ใหม่เนี่ย
คือคือกำลังจะถามว่าวิธีการป้องกันตอนที่เขาเริ่มหลอกกันใหม่เนี่ย
ประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่รู้ไหมคุณสามารถรู้ไหม
คือประเด็นอย่างนี้ฮะการหลอกลวงเนี่ยเรา รูปแบบการหลอกลวงเนี่ยมันเยอะมากนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่สามารถไปตรวจสอบได้ทั้งหมดแต่เราก็อยากจะฝากไปอย่างพี่น้องประชาชน
การที่ดูรายการไทยรัฐทีวีอยู่ณเวลานี้เนี่ยว่าถ้าเกิดมีการมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน
ในการเช่นเอารูปเงินจำนวนมากมาชักจูงท่านนะครับหรือเอารูปรถหรูหรืออะไรก็แล้ว
แต่ในการที่ ท่านหลงเชื่อเนี่ยท่านอย่าเพิ่งหลงเชื่อเขาเพราะข้อมูลที่เขามาให้ท่านเนี่ย
เป็นเท็จทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็อยากฝากท่านต้องตั้งสติก่อนนะครับ
แล้วพอท่านเจอข้อมูลเหล่านี้เนี่ยท่านต้องตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อาจจะส่งข้อมูลมาให้เราก็ได้ครับทางสมาพันธ์ก็จะพยายามประกาศเตือนนะครับ
ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อเขา
พอเชื่อเราเสียเงินไปแล้วเนี่ยการที่จะได้เงินมาคืนมันค่อนข้างที่จะลำบากครับผมครับ ได้
ได้ถามผู้ว่าถามอายการไหมว่าไอ้ประเภทนี้โทษมันหนักเบาแค่ไหน

คือประเด็นอย่างนี้เราก็มีกฎหมายแค่เรื่องของการช่อกงประชาชนนะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะโดนคดีฟอกเงินซึ่งกระบวนการเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมี process ในการยาวนานนะครับ
แล้วโทษมันเนี่ยมันก็เบาทุกคนก็มาพูดกันตลอดว่าอัตราโทษเนี่ยเราเบามาก
แล้วก็พอมันเบามากเนี่ยมันทำให้เวลาการลงโทษเนี่ยสารส่วนใหญ่จะให้ประกันนะครับ
พอให้ประกันตัวแล้วเนี่ยเขาก็หลบหนีใช่ไหมหรือไม่เขาก็ไปทำซ้ำ
เห็นปัญหานี้นะฮะแต่สิ่งที่สุดคนต้องแก้เราต้องแก้กฎหมายครับอาจารย์สุภาพ โทษมันถึงติดคุกไหม
ติดอะส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่ติดหรอกครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับ
เขาหลอกเงินพี่น้องประชาชนไปได้เขามีเงินเยอะฮะพอเขามีเงินเยอะกระบวนการในการ sanction กระบวนการทำ
ก็มีโอกาสที่จะทำได้ใช่ไหมครับ เอาละฉะนั้นบ่ายวันนี้
จะเชิญคนที่เสียหายมาพบผู้ว่าพบอายการพบตำรวจ

เพื่อเป้าหมายก็คือว่าให้ผู้ว่าอายการตำรวจ
ไปบังคับขอให้เจ้าของสินค้า

ใครซื้อเท่าไหร่เอาเงินมาคืนว่างั้นเถอะ
ใช่ครับก็คือถ้าเป็นข้อกฎหมาย

ครับ ครับเอาละขอบคุณนะครับคุณสามารถครับ

แล้วจะเกิดขึ้นซ้ำอย่างนี้อย่างที่คุณมิ้นบอกจับก็จับไป
ปราบก็ปราบไป ลงโทษก็ลงโทษกันไปไอ้คนที่เริ่มใหม่ก็เริ่มกันไป
ผุดขึ้นมาใหม่อีก โอ้โหเยอะนะซ้ำๆซัก
เราก็ต้องออกมาเตือนกันเรื่อยซ้ำๆซักๆแบบนี้

ผมเตือนเรื่องนี้เยอะมากกันนะ

ผู้บริโภคแล้วก็ประชาชนทุกคนรู้จริงว่า
คือส่วนใหญ่แล้วมันเป็นการหลอกลวง
ด้วย เงินด้วยสิ่งของด้วยผลลัพธ์ต่างนานา

อธิบายแล้วก็ชี้แจงให้ประชาชนได้รู้ว่า

ผมเห็นคอลัมป์รถปลดทุกข์ของคุณก็เตือนกันอยู่ตลอด

ทำไมถึงยังหลอกกันได้อย่างนี้ก็ไม่รู้
เพราะคนเชื่อก็เชื่อกันไปเรื่อย